เราทราบข่าวเศร้ากับการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดา

คนในวงการบันเทิงก็พากันร่วมไว้อาลัยมากมาย

ว่าแตงโมนิดาเป็นที่รักของทุกๆคนในวงการจริงๆค่ะ
เป็นภาพที่ครั้งหนึ่งเคยโอบกอดกับแตงโม

บอกว่าภาพนี้ถ่ายตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้า
พี่เบิร์ตเขียนข้อความบรรยายเอาไว้บอกว่า
ขอให้ขวัญน้องโมคืนกลับมาและเดินทางสู่สุขติครับ
ส่วนทางด้านพระเอกหนุ่มเวียสุกลวัฒน์ค่ะ
พี่เวียเคยร่วมงานละครกันกับแตงโม
ในเรื่องนักสู้มหาการเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาพี่เวียก็ได้โพสต์

พร้อมกับบอกว่าเพื่อนสร้างความสุขให้โลกใบนี้
และเป็นที่รักของทุกคนมาโดยตลอด
โดยเฉพาะครอบครัวมันเร็วเกินไปหลับให้สบายนะโม ส่วนทางด้านซุปตาสาวของวงการบันเทิงอย่างพี่อ้ำพัชราภาค่ะก็ได้
ความอาลัยต่อการจากไปของนางเอกรุ่นน้องพี่อ้ำโพสต์ภาพความทรงจำที่มีกับแตงโมนะคะ
ก็เป็นภาพในอดีตที่เคยไปเที่ยวด้วยกันนะคะ
พี่อ้ำบอกเอาไว้ว่าในช่วงวันเกิดของพี่อ้ำ

ทราบมาว่าแตงโมอยากมาเจอพี่อ้ำ
ก็บอกมาผ่านทางพี่เอสุภาชัยนะคะ
แต่ว่าท้ายที่สุดก็ยังไม่ได้มีโอกาสเจอกันค่ะ
อ้ำบอกไว้ด้วยนะคะว่าหลับให้สบายนะคะคนสวยของพี่
พี่ทุกคนจะคิดถึงน้องตลอดไปค่ะ
และเช่นเดียวกันกับพี่เอสุภาชัยค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่รักแตงโมมาก

ถึงแม้ว่าตอนนี้พี่เอก็ยังอยู่ในขั้นตอน

เนื่องจากว่าพี่เอติดเชื้อโควิดเมื่อวันนี้นะคะ
พี่เอก็ได้โพสต์บทกรรมซึ้ง
ที่ตั้งใจแต่งให้กับน้องสาวสุดที่รักด้วยค่ะ

ว่าทุกตัวหนังสือทุกตัวอักษรในข้อความ
คือมาจากหัวใจของพี่เอจริงค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งคนที่หลายคนให้ความเป็นห่วงแล้วก็

คบหากันได้มาประมาณสองปี
หลังจากที่ทราบข่าวร้ายว่าปฏิหารและปฏิหารไม่มีจริงนะคะ

เรากลับบ้านกันนะที่รักนี่แหละค่ะเป็นภาพนี้นะคะ
หลังจากนั้นค่ะคุณเบิร์ตเองก็ได้โพสต์ภาพแห่งความทรงจำกับแตงโม
ตอนที่ไปนั่งระบายสีด้วยกันที่ร้านอาหารนะคะ
แล้วก็บอกว่าแตงโมบอกเสมอเลยว่าเวลาถ่ายรูปแล้วให้แท็กหาด้วยนะ
ซึ่งคุณเบิร์ตเองณตอนนั้นไม่กล้าแท็กค่ะ
เป็นเพราะรู้สึกว่าเกรงใจเพราะว่าแตงโมเป็นดาราดัง
แต่หลังจากนี้ไปคุณเบิร์ตเองบอกว่าจะแท็กหาโมบ่อยนะที่รัก
และเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะคุณเบิร์ตก็ได้โพสต์ของคุณแตงโมนะคะ
ตอนที่ไปเล่นตู้หยอดเหรียญด้วยกันค่ะเป็นความทรงจำที่ทั้งคู่เคยมีร่วมกันนั่นเองนะคะ
บันเทิงไทยรัฐของเราขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งเลยนะคะ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคุณเบิร์ตรวมไปถึงครอบครัวของคุณแตงโมด้วย
เห็นแบบนี้แล้วเชื่อเหลือเกินนะคะว่าความดีความน่ารักของแตงโมเนี่ย
คืออยู่ในใจของเพื่อนร่วมวงการทุกคนนะคะ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะในที่สุดแล้วปฏิหารก็ไม่มีจริงนะคะ
เมื่อวานนี้ทีมกู้ภัยนะคะได้พบร่างของคุณแตงโมในการค้นหาเนี่ยใช้เวลาสามสิบแปดชั่วโมงนะคะคุณผู้ชม
ในที่สุดก็พบร่างของคุณแตงโมลอยขึ้นมาใกล้กับโป๊ะที่ท่าเรือพิบูลสงคราม
คือห่างจากจุดที่ทีมกู้ภัยตั้งเป็นกองบัญชาการค้นหาออกไปประมาณห้าสิบเมตรนั่นเองนะคะ
จากไปของคุณแตงโมต้องยอมรับนะคะว่าหลายคนติดตามข่าวนี้แล้วรู้สึกทั้งสะเทือนใจทั้งเสียใจ
รวมถึงคนในวงการในวงการบันเทิงของเรานะคะที่ก็รู้สึกว่าเสียใจแล้วก็สะเทือนใจมาก
เพราะเป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิด ซึ่งคนในวงการบันเทิงและเพื่อนสนิทของแตงโมก็ได้โพสต์อะไรผ่านโซเชียลเยอะเลยนะคะ
พบภูมิที่ดีนะโมพี่เชื่อว่าโมได้พบกับคุณพ่อแล้ว
ด้านพี่เอสุภาชัยเองก็ได้โพสต์รูปพร้อมกับเขียนข้อความนะคะความรู้สึกในใจ
เป็นการบอกรักไปถึงแตงโมซึ่งตัวพี่เอเนี่ยแทบจะไม่เชื่อว่า
เรื่องนี้มันเกิดขึ้นจริงเหรอคิดไม่ถึงว่ามันจะรวดเร็วขนาดนี้
แล้วก็บอกว่ารักลูกมากนะคะ
ด้านนักแสดงรุ่นน้องอย่างขวัญอุสามณีและใบเฟิร์นพิมชนกเอง
ก็ได้โพสต์อะไรพร้อมกับอวยพรให้พี่สาวคนนี้
หลับให้สบายไปเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์นั่นเองนะคะ
จากนี้ก็ยังมีคุณชมพู่อารยาพี่มดดำคชาพาคุณซีซีวัดพี่บุ๋มปนัดดา
คุณเป้ยปานวาดคุณจักรจันทร์อคัมซิริแท็กพระรันยูใบเตยอาสยามและโดมปกรณ์ลำ
ต่างก็ร่วมโพสต์อะไรถึงแตงโมเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ
ด้านนักแสดงรุ่นใหญ่คุณแซมยุรนันเองได้เปิดใจผ่านบันเทิงไทยรัฐนะคะ
ที่เป็นอีกหนึ่งคนที่เคยร่วมงานแล้วก็ได้แสดงความอาลัยต่อการจักรไปในครั้งนี้
ตัวพี่แซมเองเนี่ยได้ร่วมงานกับแตงโมตั้งแต่แตงโมเข้าวงการแรก
และตลอดเวลาที่ทำงานร่วมกันพี่แซมมองเห็นความเป็นผู้หญิง
ที่เป็นผู้หญิงแกร่งจริงของแตงโมเพราะว่าไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไร
ก็มักจะผ่านมาได้ทุกครั้งและชื่นชมแตงโมว่าเป็นนักแสดงที่สร้างเสียงหัวเราะ

ยังไงก็ขอแสดงความเสียใจอย่างยิ่งนะครับกับครอบครัวของน้อง แล้วก็ผู้ที่รักน้องทุกคนนะครับคงไม่มีใครอยากให้เกิดเรื่องราวแบบนี้ ก่อนหน้านี้ก็อาจจะฟังเรื่องราวของน้องมาบ้าง
นะครับว่าน้องเจอเจอเรื่องราวอะไรต่างๆมามากมายเพราะรู้สึกว่าน่าจะเป็นผู้หญิงแรงๆ
หนึ่ง พอมาร่วมงานด้วยกันก็ไม่มีภาพนั้นในในในสิ่งที่พี่เห็นเลยเขาก็เต็มที่กับชีวิตตรงหน้าเขาเนี่ยแล้วก็สนุกสนานน่ารักมากแล้วก็มีความ เอ่อความ
ตรงไปตรงมามีความเป็นกันเอง มีความเป็นเป็นอะไรดี เป็นแตงโมที่ที่พร้อมทำให้ทุกคนมีความสุขที่อยู่รอบข้างเขา ก็ใจหายไม่ได้นะครับ ก็เหมือนเสียน้องสาวที่น่ารักไปหนึ่งคนจริง
อย่างเรื่องใบไม้ที่ปลิดปลิวพี่แซมก็ได้ร่วมเล่นกับแตงโม
บอกว่าตั้งแต่ทราบข่าวว่าแตงโมตกเรือ
ก็ได้แต่ภาวนาว่าขอให้ปลอดภัย
แต่เมื่อท้ายที่สุดกลายเป็นข่าวเศร้า
ก็ต้องขอแสดงความเสียใจไปยังครอบครัว
พร้อมกับเผยว่าก่อนที่แตงโมจะลงเรือ
ทำให้ยิ่งรู้สึกใจหายเข้าไปอีกค่ะ
ตกใจตกใจเพราะว่าก็เพิ่งจะคุยกันเล่นไปในไอจีเอง

ค่ะ อืมพอรุ่งขึ้นอีกวันอ้าแตงโม ตกน้ำแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็ใจหายไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้ไงอยากบอกให้น้อง
ไม่ต้องเป็นห่วงคนทางนี้หมายถึงไม่ต้องเป็นห่วงแบบ
คนทางนี้เพราะว่าหนูไปสบายแล้วนะ
หนูไปสบายแล้วไปเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์
เพราะว่าชีวิตแตงโมมันก็ ก็ ขลุกขระมาเยอะแยะแล้ว

นี่ก็เป็นความในใจจากพี่พศอานนท์ที่พูดถึงแตงโมเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะข่าวการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดา
เพียงแค่แฟนคลับหรือว่าเพื่อนร่วมงานในวงการชาวไทยเท่านั้นนะคะ

อกจากนี้ค่ะยังมีแฟนคลับชาวจีนร่วมไว้อาลัย
แล้วก็ให้ความสนใจกับข่าวของแตงโมกันเยอะมากค่ะ
จนขึ้นท็อป ยี่สิบ ของเว็บชื่อดังเวยป่อนะคะสื่อสังคมออนไลน์ชื่อดังในประเทศจีนค่ะ
เราขออนุญาตอ้างอิงข้อมูลจากเพจอ้ายจงนะคะ
เขียนบอกเล่าเอาไว้ว่าข่าวของแตงโม
ดังมากที่จีนในหวยป่อค่ะมียอดอ่านทะลุกว่าสามร้อยห้าสิบล้านครั้งนะคะ
คนเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมากกว่า สองหมื่น ข้อความค่ะ
คือหลายคนตกใจแล้วก็แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับ
สาเหตุการเสียชีวิตของแตงโมเยอะมากค่ะ
ท่านบอกด้วยนะคะว่าเพิ่งได้ติดตามละครใบไม้ที่ปลิดปลิว
ซึ่งแตงโมแสดงนำร่วมกับพี่แซมยุรนันแล้วก็นางเอกคือใบเฟิร์นพิมชนกนะคะ
เรื่องนี้ฉายไปที่จีนเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั่นเองค่ะ
และตอนนี้ก็คือกลับมารีรันมาฉายอีกครั้งก็โด่งดังอีกครั้งนั่นเองนะคะ
ก็เลยทำให้เป็นที่ตกอกตกใจของบรรดาแฟนคลับของแตงโมที่เมืองจีนด้วยนั่นเองนะคะ
เชื่อว่าผลงานของคุณแตงโมเนี่ยจะยังอยู่ในใจของพวกเราทุกคน

อย่าแชร์ภาพที่ไม่ดีไม่งามออกไป
อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพของคุณแตงโมที่สวยแบบนี้อยู่ในใจของพวกเราตลอดไปมากกว่า
จดจำภาพสวยของแตงโมเอาไว้แล้วก็ทุกเรื่องราวดีนะคะ
ถูกต้องค่ะ ก็เก็บไว้เป็นความทรงจำที่ดีนะคะ